เนี่ยเสียงอาหารไงคุณ
ได้ยินเสียงอาหารแบบซูซ่าซูซ่า
แสดงว่าต้องใส่โซดาลงไปแน่เลย

อ๋อ ชา อ่า
โอ้โหเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหซูซ่า

ช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตลอดกินกันต่อเลยนะคะ
สำหรับเมนูที่จะนำเสนอต่อไปนี้

หมูกะปิที่ไม่เห็นกะปิ

อาจจะเป็นหน้าตาแบบคุณก็ได้นะ

นี่แหละเมนูที่คุณชนะบอก
คือเมนูยอดฮิตของร้านป้าเจนเลยนะคะ

เจ้าของร้านเขาได้คิดค้น

หลายคนต้องสั่งเมนูตามป้าย

หมูกะปิป้าเจนอร่อยสุด

นักชิมหลายคนต้องสั่งสองจาน
ทุกครั้งเลยซึ่งหมูกะปิ
ของป้าเจนั้นนะคะเราจะไม่เห็น

แล้วทำไมถึงเรียกหมูกะปิ

เนื้อจะนุ่มเคี้ยวมัน
แบบเยิ้มออกมานิดนึงสำหรับใครที่ชอบ

โอ้โหมาสามจานค่ะ

แกล้มกับผักสดด้วยสิ ได้หมด
ถ้าสดชื่น เจ้าของร้าน
นางเจนมีสุขอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ

บอกว่าขายอาหารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

มาจากการที่ทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ย

แล้วหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ร่อยก็เลยนำมาปรับปรุง

หมูสามชั้นทอดเกลือบ้าง
ทอดกระเทียมบ้างทอดน้ำปลา

ก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมาปรากฏว่า

ทุกวันนี้ใครไปใครมา

ส่วนราคาขายค่ะจานละแปดสิบบาท

แล้วก็แถมเครื่องเคียงให้เต็ม

ส่วนวิธีทำไม่ยากค่ะแม่ค้าเล่าอย่าง
ไม่หวงสูตรเลยเขาบอกว่า

เป็นสามชั้นพอดีพอดีเนี่ยนะหั่นเป็นชิ้น
แล้วก็ใส่กะปิเท่าหัวแม่มือลงไป

จากนั้นทำการทอดให้สีเหลืองกรอบ

กรอบนิดเสด็จน้ำมันเสร็จปั๊บ
วางเสิร์ฟตั้งโต๊ะทานกับข้าวสวยร้อน

ส่วนใครอยากไปทานแบบต้นตำรับไปกันเลย

เส้นทางสะพานใหม่ชัยนาศเส้นชัยนาฏอำเภอวัดสิงห์
มองหาป้ายวัดงิ้วแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเรื่อย

นี่ค่ะร้านป้าเจนก็จะอยู่ทางขวามือนั่นเองนะคะ
ป้าเจนี่ใจดีมากเลยนะบอกสูตรแบบไม่หวงเลย

ที่การทำก็คือหั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นแล้วก็กะปิใส่ไปสักหัวแม่มือ
ลงไปแล้วก็คลุกเขาให้เข้ากันไม่ต้องหมัก

ครับเอาล่ะถ้าใครหัวแม่มือใหญ่ก็ต้องเค็มแน่เลย

เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แหมรสชาติน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายคน

ทานกันอิ่มน้ำสำราญแล้วเดี๋ยวพาไปออกกำลังกายบ้างดีกว่า

แข่งเรือเนี่ยมีให้เราได้ติดตามกันหลายจังหวัดมากเลย
อย่างจังหวัดปฐุมธานีเขาก็มีการจัดการเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีกันด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดบอกเลยว่าเขาใช้การแข่งเรือพายด้วยไม้พายแบบไม่ไผ่

เขาบอกว่าบรรยากาศสนุกสนานมากอยากรู้ใช่ไหมสนุกสนานขนาดไหนไปชม
หลายคนคงเพิ่งจะเคยได้ยินนะครับ
สำหรับการแข่งขันภายเรือด้วยลำไม้ไผ่
ก็ต้องสงสัยแล้วครับว่าเอ๊ะมันจะพายไปในทิศทางไหนกันแน่
ซึ่งเทศบาลตะบนน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
ได้ร่วมกับประชาชนในพื้นที่จัดการแข่งขันขึ้นบริเวณคลองน้ำเชี่ยว
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวในประเทศไทย
คือจะใช้ไม้พายที่ทำด้วยลำไม้ไผ่
ทำให้การพายเรือยากขึ้นกว่าเดิมและต้องออกแรงมากกว่าปกติ
ที่สำคัญต้องใช้ความพร้อมเพลียงและก็ความสามัคคี

โดยการแข่งขันจะใช้จำนวน สิบสอง ฝีพาย
แต่ในเรือหนึ่งลำจะมีคนบังคับเรือ
หรือว่าคนที่ใช้ไม้พายปกติอยู่สองคน
คอยบังคับทิศทางของเรือนั่นเองครับ
โดยจะอยู่หัวเรือและก็ท้ายเรือ
ส่วนอีกสิบคนต้องใช้ลำไม้ไผ่ธรรมดาเป็นไม้พาย
ก็ต้องบึดจำบึดช่วยกันไปล่ะครับ

แบ่งการแข่งขันเป็นทีมชายและหญิง
โดยมีทีมร่วมแข่งขันทั้งสิ้น สิบห้า ทีม
จากการแข่งขันเรือพายไม้ไผ่ในครั้งนี้แล้ว
ยังจัดให้มีการแข่งขันชกมวยทะเล
สร้างสีสันให้กับการจัดงานในครั้งนี้อีกด้วย

และนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมอย่างมากเลยล่ะครับ
ส่วนการแข่งขันภายเรือพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อย

ณตลาดริมน้ำวัดนางคันจันตรี
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

มีทั้งการแข่งขันภายเรือชะล่า สิบสอง ฝีพาย

จะเห็นว่าทั้งฝีภายฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน

ท่ามกลางเสียงกองเชียร์ของประชาชนชาวลำลูกกา
ที่ไปร่วมส่งเสียงเชียร์กันสนั่นริมสองฝั่งคลอง
สร้างความคลึกคลื้นให้กับงานอย่างมาก
อกจากนี้ก็ยังมีการแข่งขันเรือพายมหาสนุก
นั่นก็คือเรือหัวใบ้ท้ายบอด
และพายเรือกระทะให้ได้ดูกันด้วย
ก็เรียกเสียงฮากันไปแล้วครับสำหรับ
เชียร์ที่มาร่วมเชียร์กันทั้งสองฝั่งคลอง
โดยการแข่งขันภายเรือแต่ละประเภท

จากองค์การบริหารส่วนตะบนลำลูกกา

เพื่อเป็นการส่งเสริมและปลูกจิตสำนึก
ให้คนในชุมชนร่วมกันสืบสารประเพณี
และวัฒนธรรมของชุมชนให้คงอยู่ครับ
แข่งขันเรือของชาวลำลูกกานะครับ ซึ่งเทศบาลลำลูกกาได้อนุรักษ์ไว้นะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เรือเรือไม้นะครับหายากมากนะครับ ก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนต่างๆ ได้รื้อฟื้นนะครับ เอาเรือขึ้นมาให้เด็กฝึกพายนะครับ ก็เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน เป็นการฟื้นฟูกีฬาทางน้ำนะครับ ซึ่งนับวันจะหมดไป

ให้กับชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วย
ยังไงก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันได้นะครับ

มีคุณผู้ชมแซวมาว่าอยากให้ดิฉันพากเรือ

แล้วก็ดิฉันเห็นคุณผู้ชมดูแข่งขันเรืออยู่
แล้วก็บอกว่าแหมถ้าได้ข้าวสวยร้อนสักจาน

ใช่ค่ะวันนี้ส่งกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

คาเฟ่น้องเม่นในจังหวัดเชียงใหม่น่ารักกันค่ะ
ส่วนช่วงนี้นะครับหมดเวลาของเราทั้งสองคนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
กับตลอดข่าวสุดสัปดาห์เวลาก็คือบ่ายสามจนถึงบ่ายสี่โมงนะจ๊ะ
ส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ